ตอนนี้สภาพจิตใจในครอบครัวโอเคหรือยังครับผม
ในที่พ่อทำมาตลอด

พอออกมาแนวที่แบบว่า

อ๋อพ่อบอกให้ดีใจเขาก็ยิ้ม
มันก็เลยไม่ได้จมอยู่กับความเศร้าความโศก
มันก็เลยกลายเป็นบรรยากาศของความสุข
เพราะฉะนั้นเราดูว่ามัน work

ว่าเฮ้ยพ่อให้มีความสุขพ่อให้มีความสุข
ไม่อย่างนั้นมันจะมีพี่น้องที่แบบประเภทอะไรนะใจเสาะ

มันก็จะทำให้ เอ่อจะดึงคนอื่นเข้าไป
เพื่ออะไรในเมื่อพ่อเราโคตรเท่เลย
มันมันน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้บอกว่ามันอะไร
มันพอดีกับกับเขา แล้วก็น่าจะดีกับลูกเขา
ที่ทุกคนดีกว่าที่ทุกคนจะมา
ถ้ามาเจอกันแล้วบอกเสียใจด้วยนะ
แล้วเราจะยิ้มเหรอเราก็ต้องครับเอ
บางคนก็จะมาร้องไห้มันก็จมอยู่นะ

วันนี้พี่แจ๊ดเออเนแจ๊ดกับหลานๆทั้งสิบห้าคนบวช

ไงก็ไปไม่ไม่ได้ยกอะไรก็เลยไปบวชซะ

มีหลายครั้งที่อยากจะร้องไห้อะ ที่

เพราะมันจะกลายเป็นว่าไปชวนเขาร้องไห้กัน

พยายามจะวางเอาไว้ว่าให้ให้เป็นอย่างที่พ่อเป็น
แต่เราเองก็จะเป็นคนร้องอยู่
แต่จริงๆเราร้องด้วยความปิติ

เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ปวดหัวเราก็จะไม่คลื่นไส้
เราก็จะไม่เครียด เราก็จะไม่หลอย
เพียงแต่ว่าพอเราร้องเสร็จแล้วเรามีความสุข

ทีนี้ร้องไม่ได้พอร้องคนอื่นจะดึงไปอื่น
เขาชอบจะคิดถึงพ่อคิดถึงทำไมเล่า

อย่างเงี้ย พระเณรแจ๊ดเขามีความตั้งใจที่จะบวชให้กับพ่อหลวงใช่ไหมคะ
คือของเขาอยู่ธรรมดาเขาก็เหมือนโกนหัวอยู่แล้ว
ไม่หรอกก็แจ๊สยังไม่ได้บวชให้พ่อไง ยังไม่ได้บวชเลย ก็เลยครั้งนี้ถือว่าได้ทำหน้าที่ ไม่มันมี
พระเหลืองส่งเยอะๆลูกหลานมันดีอยู่แล้ว

เนนก็จะหนีไงเป็นเนนเป็นเนน
ผ้าเหลืองเยอะมันก็น่าจะเป็นกุศลของเขา
มีลูกหลานบวชได้ขนาดนี้
เพราะว่ามันตั้งใจกันขนาดนี้
มันพี่พี่พี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่ละ

พออยู่ธรรมดาที่เหลืออยู่นี่ก็เดินเหยียบเท้ากันอยู่แล้วมันเยอะ
ดอกไม้สดทั้งหมด
ดทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ย ตังนั้น
แต่ว่าหลายๆฝ่ายช่วยกัน

โทษทั้งที่ฝากมาและ อะไรต่างๆ แล้วแต่ว่า ไม่ได้ ตกหล่นเยอะ
จะพยายามไปดูจากเอ่อ อะไรอะซอสซอสงานที่ถ่ายไว้เนี่ย
ถ้าจำได้ว่ายังไม่ได้ทักทายใครเลยแล้วก็เห็นอยู่ในงานเนี่ย
จะพยายามไปขอบคุณเท่าที่ทำได้
แต่แขกผู้ใหญ่ศิลปินที่เราดูแลได้น้อยมาก
โดยเฉพาะศิลปินแห่งชาติมาเยอะมากในงานนี้

ถ้าท่านไม่ได้มาวันนี้จะต้องเอาของชำร่วย
ของที่ระลึกต่างๆ หรือจะขนมนมเนยไปกราบท่านอีกหลายท่านเลยมัน

ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ดูแลไม่ดี
หรือว่าต้อนรับน้องๆเราอาสาบางทีเราสั่งให้เขาเข้ม
เพื่อกันมิจฉาชีพเข้ามาร่วมงาน
บางทีไปกันกันเพื่อนพ่อเราในอดีต
ที่แบบว่าวิ่งเล่นตั้งแต่เด็กโคตรสำคัญเลย
มีอยู่คนเดียวที่มามันบอกไม่ให้เข้างาน
แล้วพ่อเขาก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนา
เขาก็หันมาบอกเราเขากวักมือเรียกเรา
จิ้ม เขาไม่ให้พ่อเข้า
เพราะเราใจแห้งเลยโถเอ้ยสงสารเขา
เราต้องบอกน้องขอโทษน้องนะบางที

ขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสาการ
ท่านหลายมูลนิธิ หลายหน่วยงาน
และโดยเฉพาะหลักๆเลยปอเต็กตึง
พี่ๆน้องๆของปอเต็กตึงของเรา
ทั้งหน่วยงานทั้ง ศูนย์

ศูนย์ใหญ่ทั้งหัวหน้าทั้งประธานต่างๆ
ให้ความเมตตาส่งความสะดวกมาอำนวยความสะดวก
ขอบคุณ เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล
ทุกท่านของศิริราชพยาบาล
แล้วก็ขอบคุณผอของ เอ่อโรงพยาบาลพระนั่ง
เก้า เราเจ้าที่พยาบาลทุกท่าน

ดูแล ดีมากให้

มันมันมันช่วยผ่อนผ่อนความทุกข์ได้เยอะเลย

พวงหรีดมาร่วมงานมาไว้อะไรรักคนรักพ่อเรามากขนาดนี้ด้วยความเป็นลูก
โคตรกลัวเลยรู้ไหม กลัวว่าไม่ได้เห็นพวงหรีดทุกพวง
แล้วพอถึงเวลาจริงๆเราจะไม่ได้ให้ความสำคัญ
ถ้าหากเขาไม่ได้ติดต่อมาแล้วสิ่งที่เขาทำก็เลยเอ่อก็เลยอยากจะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาน้ำมาเดี๋ยวน้ำมาน้ำแก้วน้ำเย็น
กลัวว่าถ้าถึงเวลางานเขาเนี่ยมันเกิดการตกหล่นแล้วใจมันหาย
ถ้าหากว่ามีกรณีนั้น ขอให้รู้เลยนะว่าผมไม่รู้
แต่ถ้าอยากจะให้ผมรู้จริงสื่อสารให้ให้ได้รับปากกันจริง
นั่นแหละผมถึงจะตกแต่ถ้าโดยจริงแล้วผมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
ที่จะจะนั่นอยู่เนี่ยเองดูงานให้เรียบร้อยนะ
ไปดูรองเท้าแขกย้ายหายอ่าผม อะอันนี้เป็นเบ๊ะ
เขาบอกว่าวันนี้ก็จะมาเป็นเบ๊วันหนึ่งก็เป็นให้ได้
มันมีสิ่งดีๆหลายๆอย่างที่ทุกคนสร้างสร้างมาทั้งเมนเนี่ย
มีคนมาช่วยทั้งดอกไม้มีใครมาช่วยสิ่งต่างๆอะไรเงี้ย
มันมามันมา มันมา มัน ถ้าตกหล่นใคร ขออภัย
จะพยายามให้เด็กถ่ายถ่ายรูปของ ไม่ใช่พ่อพี่วัด
หากว่าตกหล่น ขอกราบขอโทษด้วยครับ ถ้าหากว่าผิด

ใคร พ่อ นี่ใส่หมวกพ่อคุณโต๊ะใส่หมวกพ่ออยู่

มาดูการวันนี้เริ่มจากตรงไหน จากบ่ายสองไปเนี่ย
ที่จริงจะมีการบรรเลงต่างๆ แล้วก็เป็นคำคำโปรยที่ลูกหลานทั้งหมดเขียนเอาไว้
ก็จะเป็นเหมือนคำไว้อะไรของลูกหลาน หยอดไปเรื่อยๆ
พิธีกรโดยบ๊วยเชษฐวุฒินะน้องบ๊วยน้องบ๊วยกับน้องหยวน
แล้วก็อ่าคำโปรยที่จะอ่านเนี่ยโดยอาเกรียงอาเกรียงพันธมิตรใช่ไหม
ทุกคนมาช่วยมันก็เลยแบบแค่คำเราจะหยอดเป็นระยะระยะ
แล้วก็บ๊วยก็จะไป ถามความรู้สึกกับผู้ที่สนิทกับพ่อตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน
ให้พูดถึงพ่อแล้วก็ การแสดง จะมีเซอร์ไพรส์จากเด็กตัวเล็ก
ที่ฮอตอยู่ตอนนี้หนึ่งโชว์นะฮะจะเข้าตอนสักประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบมั้ง ครับ
แล้วก็อ่า หุ่นละครเล็กเจ้าหลุยสองชุด แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์จากลูกๆ
ฝากเสียงเพลงโดยเอกชัย โดยมีเพลงพิษรักพิษณุโลกหนึ่งเพลง
แล้วก็เอกชัยเพลงที่พ่อแต่งให้ เพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังแล้วเพราะแล้วขนลุกฮะ
แต่ว่าลูกไม่ได้แต่เอกชัยได้ไป เพราะเอกนี่ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเหมือนเหมือนลูกเขาอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
แต่นี่ก็พยายามที่จะบอกว่าอยากเป็นลูกพ่อด้วยแต่ว่า รอก่อนแล้วกัน
อ่า อ๋อยังยังยัง มีแหล่ด้วย มีแหล่
ยังไปถึงโก้แซกแมนจะเอาเพลงที่แต่งแต่งให้พ่อดมชื่อเพลงว่าพ่อดมในดวงใจ
มาบรรเลงเป็นเป็นเป็นเพลงที่สามบรรเลงเป็นเพลงที่สามแล้วก็ต่อด้วย เอาไปโพส ทอดผ้า ทอดผ้าบางสกุลอ่าตระกูลที่เกี่ยวข้องกับพ่อ
วันนี้ต้องขออนุญาตแขกผู้ออก ก็คือ ขออนุญาต พี่ๆที่นับถือทุกท่านพี่ป้านาอาอะไรที่มียศมีตำแหน่งตรงไหนก็แล้ว
แต่วันนี้ขอให้เป็นตัวแทนของตระกูลที่เกี่ยวข้องกับพ่อ

สกุลพ่อสกุลแม่คือสกุลปู่กับสกุลย่า แล้วก็ อีกสี่สกุลก็จะเป็น สกุล ของเมียเขา เป็นหก
ที่ในการทอดผ้าไตรแล้วก็ สกุลที่เจ็ดก็คือสกุลที่มีบุญคุณเป็นหัวหน้าของพ่อในครั้งสุดท้าย
คืออ่าหัวหน้าเพลินพรมแดน ศิลปินแห่งชาติ สาขา อะไรไปหากันเองขออภัย
ศิลปะการแสดงครับ แล้วเนี่ยใช่อ๋อแล้วก็หยุดก่อน แล้วมีการแหล่ของอาไวพจน์ด้วย เอาหยุด
นี่ข้ามไปไปประธานเลย พอทอดผ้าธรรมดาแล้วก็อ่า ค่ะ
กล่าวคำไว้อะไร โดยอาเกลียงกล่าวกล่าวคำอะไรไว้อะไรนั่นแหละโดยอาเกลียงพันธมิตร
และแหล่ประวัติพ่อดมโดยพ่อไวพจน์
แล้วก็ ทอดผ้า
และวันนี้จะมีการเป่าปี่บัวลอยโดยเพื่อนของพ่อที่บอกนั่นแหละ

ต่อเป็นนี้คือพ่อเล็กปีกทม
เป็นนักดนตรีไทยของกทมแต่ว่าเป็นมือปี่
เป็นเพื่อนกับพ่อตั้งแต่สมัยพ่อวิ่งเล่นเป็นเด็กๆ
นั่นแหละ แล้วก็จะมาเป่าปี่บัวลอย
ซึ่งพ่อเล็กบอกว่าเอ่อพิธีสำคัญเท่านั้นถึงจะได้
เพราะว่ามันไม่ได้มีคนเป่าได้ทั่วไป
แม้กระทั่งคนตีกลองตีฉิ่งก็เป็นคนธรรมดา
ถ้าไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนศาสตร์นี้มาก็จะไม่รู้
เขาว่าเป็นอย่างนั้นนะก็สำคัญมากตอนพิธีฌาปนกิจ
แล้วก็ยังมีคลิปปิดท้ายตอนตอน ระหว่างที่เสร็จแล้ว
มีคลิปเซอร์ไพรส์คุณจะได้เห็นพ่อดม
ตอนที่ อ่าตั้งแต่เริ่มป่วยจนสุดท้าย

แต่ว่าคุณจะได้เห็นว่าความเป็นเขา
แยกพอไม่พอเอาไว้รวมไว้ที่เดียวแล้วกัน
พี่น้องดูแลกันอยู่แล้ว แต่บังเอิญ
พ่อแกค่อนข้างว่างมาก

ของไปอะไรแกก็ไปไปตลอดเลยนะไปไม่หยุดเลย
ไปจนเราเป็นห่วงแต่แกไม่ได้แสดงว่าแกเหนื่อยก็เลย ก็เลยปล่อย
แกไป แกทำเต็มที่เต็มที่หมดกับลูก พี่ว่าอย่ามาลงราย

เหนื่อยมาก เพราะมันมีอะไรเยอะมาก

คอลัมน์หนึ่งแล้วก็ลองไล่ยาวเนี่ย

ไม่ได้บอกให้หยุดแต่หมายถึงว่าพอไปลงรายละเอียดอะ
ลงรายละเอียดแล้ว แล้ว แล้วที่ ที่ลงวันนี้